พูดถึงตัวเลขเพราะว่าจะต่อกันที่ข่าวนี้เลย

พรุ่งนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกันแล้วนะฮะ

ช่วงนี้โค้งสุดท้ายจริงก็ต้องไปดูเรื่องของตัวเลขกันซะหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูตามคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้มกันหน่อย
คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มหรือว่าคุณพงศักดิ์โสพักดี

ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์บริษีเนรธาตุพุทธคุณ
เพราะว่าคุณโป๊งเหน่งไปที่นี่เป็นประจำเลยนะครับ
ทีนี้ก็แวะไปส่องดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์
พร้อมกับบอกว่าเห็นเลขเด็ดครับ
คือ สาม เก้า แล้วก็ ห้า สี่ เก้า สอง ลอยเด่นชัดขึ้นมาเลย
แล้วก็ยังบอกว่าไม่ขอพูดอะไรเยอะนะ
มันเจ็บคอ เจ็บคอ
ให้ดูเอาเองเลขในอ่างน้ำมนต์ดูเอาเลยส่องเอาเลยนะครับ
โดยหากถูกรางวัลคุณโป๊งเหน่งบอกก็จะกลับมาแก้บนทันทีนะครับ
เพราะคุณโป๊งเหน่งก็ไปมาที่แห่งนี้มาแก้บนกันบ่อย

พี่ลุงเน่งสวัสดีครับเป็นไงงวดนี้ นะครับ ขอโชคขอ ลาภขอให้ มีโชคลาภ โชคลาภเป็นที่มา ของเงินนะ ครับแล้วก็ งาน งานที่ สำคัญ นะครับ เป็น ที่มาของเงินเราทำงาน เรา ประกอบสัมมาชีพ นะครับเป็นที่มาของเงินอันยิ่งใหญ่นะครับ เอาอย่าให้ พูดมาก มันเจ็บ คอ ดูกันเอาเองนี่มัน ชัดๆอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกใบ้อะไรเลย ชัดๆ เกาะ มีอะไร บ้างพี่ไม่รู้เลยไม่ ศูนย์ สองสี่ เจ็ดอ๋อ งวดนี้นะ ครับ จับให้ดีถ้าสามตัวก็สองสี่เจ็ดเจ็ดสี่สอง โอ้โหบอกเลขใหญ่เลยแล้วก็ หัวเราะใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้ดูที่วัดทรงเสวยที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธหน่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่ชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ส้มฉุนนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีชาวบ้านที่สมหวังผิดหวังคือก็มีหลายรูปแบบแล้วค่ะ
แต่ทางด้านกรรมการวัดทรงเสวยอย่างนายธนาพรโชติพันธ์
บอกว่ามีชาวบ้านที่เขาถูกรางวัลเนี่ยถูกต่อเนื่องกันเลยนะ
ว่าที่เขาถูกนี่คือเขามาหาเลขจากไหน
นี่กรรมการวัดชี้มือมาตรงนี้
เห็นคนกำลังเสี่ยง เซียมซี อยู่คุณผู้ชม ไหน อันไหน

ก็บอกว่าชาวบ้านที่เขามาเสี่ยงเซียมซี

แล้วก็ถามว่าเอ๊ะได้เลขอะไรนี่เห็นไหมเนี่ย

นี่โอ้โหชาวบ้านเขาก็จดเอาไว้ค่ะ
จะไปรอซื้อลอตเตอรี่
ส่วนคนที่ถูกรางวัลงวดที่แล้วเนี่ยเขาก็มีมาแก้บนนะ

แล้วก็มีการเอาเลขหางประทัดมาดูต่ออีกว่า

จะได้ไปลุ้นรางวัลกันต่อในงวดถัดไป
ดิฉันไปถามมาให้ เขาบอกว่าได้เป็นเลขแปดหกเก้า ครับ

ก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะคะคุณผู้ชม

นักเสี่ยงโชคก็ยังคงลุ้นเลขเด็ดนะฮะ
หลังมีการจัดงามรำลึกราชินีลูกทุ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์จากไปครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
โดยเลขเด็ดที่ได้มาจากป้ายทะเบียนรถกไก่คควาย

ซึ่งเป็นน้องสาวคนที่ห้าของแม่พึ่งนะครับ
ตอนนั้นขับเข้าไปที่ศาลแม่พึ่ง
และปรากฏว่าเครื่องยนต์ดับดับหลายครั้ง
ต้อยเลยคิดว่าพี่พึ่งหรือแม่พึ่งที่แฟนเพลงเคารพรักเนี่ย
มาบอกใบ้ให้โชคลาภครับ
ทีนี้ชาวบ้านชาวช่องก็ดูหมายเลขทะเบียนรถ
ของคุณป้าเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาไปตีเลขกันนะครับ
ส่วนเลขอีกชุดหนึ่งก็คือเลขที่ได้จากที่
ป้าต้อยเนี่ยเสี่ยงเซียมซีได้เลข สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้า นะครับ

โดยแฟนเพลงที่มากราบไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็เชื่อว่าแม่พึ่งคราวนี้มาให้โชคในงวดนี้จริงเลยนะครับ
บางคนก็ตีเป็นเลขสองแปดเนาะจากไปครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
ปิดท้ายกันที่วัดเชตวนาบราม
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
เรายังไม่หนีหายไปจากกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ
มีชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบจากกุมารแก้วปิ่นเพชร
หลังจากเมื่อสองงวดที่ผ่านมานะฮะ
ชาวบ้านได้เลขเด็ดถูกรางวัลกันทั่วหน้าแล้วครับ
ซึ่งจู่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปไหว้ขอพร
ก็เกิดอาการตัวสั่นเลยฮะ
พร้อมกับส่งเสียงคล้ายเสียงเด็กออกมา
จากนั้นก็ชูมือกางนิ้วออกเก้านิ้ว

อันนี้สามเอ๊ะหรือว่าแล้วแต่คนดูนะฮะ

ก็เขาบอกว่าตอนแรกกางนิ้วออกมาเก้านิ้วใช่ไหม
แล้วก็ลดมือซ้ายลงส่วนมือขวายังชูสามนิ้ว
หลายคนก็เอ๊ะตกลงจะเป็นเลขอะไรกันแน่นะครับ

ส่วนเลขเด็ดนางอ่างน้ำมนต์เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเห็นเป็นเลขเจ็ดหกสามสี่นะครับ
ดวงใครดวงมันนะครับท่านครับ